คุณผู้ชมครับไปดูนาทีชีวิตกันหน่อย

นะฮะก็นอนเล่นเปย์อยู่ในบ้านนั่นแหละฮะ

เพลินไปนอนเล่นไปแกว่งเปย์ไป
อมลูกอมไปลูกอมบุ๊บเข้าไปติดคอ

ร้องจ้าเลยแม่ทำทุกอย่างแล้ว
ไม่สามารถเอาลูกอมออกมาจากคอของลูกได้ครับ
เป็นหยัง
พาไปหาหมอแล้วเจ็บขาตายนี่

คอนู่นตอนแรกน้องไปนั่งไกลเปย์อยู่
คุณผู้ชมไกลเปย์ไปมาลูกอมก็คาอยู่
ในป่าสักพักบุ๊บลงไปคาคอหาย
วิ่งร้องไห้มาหาแม่ครับแม่ทำยังไงเอาหัวทิ้มเขย่ามันก็ไม่ออก
สุดท้ายแม่ตะโกนตะโกนไปหาหมอหน่อยเร็วหาหมอหน่อยเร็วนะฮะ
แล้วมันก็ไม่ออกนะคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดนะฮะ
นี่คือเป็นนาทีชีวิตของน้องผู้หญิงคนนี้คือพอเอาไม่ออกแล้วเนี่ย
เด็กเดินมากินน้ำหวังจะให้ลูกอมมันลื่นปึ๊ดเข้าไปแต่มันไม่ออกสิฮะ
น้องก็เลยพยายามจะเอามือล้วงให้มันอาเจียนมันก็ไม่ออกสิครับ
ร้องหนักขึ้นหนักขึ้นหายใจก็ไม่ออกแม่ก็พยายามเอามือตบหลังให้มันออก
แต่มันก็ไม่ออกครับทำทุกอย่างไม่เป็นผล
แล้วมีผู้ชายก็คือเป็นน้าของน้องก็คือเป็นน้องของแม่ของน้องเนี่ยนะฮะ
มาอุ้มเอาตัวน้องเนี่ยทิ้มลงแล้วเอาขาเขย่ามันก็ไม่ออกครับ
ทำยังไงก็ไม่ออกสุดท้ายต้องพาน้องไปส่งโรงพยาบาลที่ร้อยเอ็ด
ทันไหมอะ ทันแต่ระหว่างทางลูกอมมันลงท้องไปเอง
เกิดลงไปเลยมันปุ๊บลงไปเองนะฮะแม่บอกว่าน้องปลอดภัยแล้วนะฮะ
ลูกอมมันหลุดลงท้องเองขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง
คือแม่ก็ใจเสียและใจจะขาดนะทีนี้ก็มีหลายคนเขาดูคลิปนี้
เขาก็ไปคอมเมนต์ต่างว่าวิธีการเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการเกิดเหตุแบบนี้
มีอะไรติดคอลูกคุณคุณรีบให้ลูกคุณหันหลังก่อน

แล้วก็เอามือประสานกันตรงลิ้นปี่
แล้วก็กระแทกดันปึ๊บเข้ามาแบบนี้ให้น้องสำรอกออกมา

ก็มันช่วยได้ลูกเขาเคยเป็น
บางคนบอกว่าลูกมีของติดคอก็อุ้มลูกหัวทิศลงยกขาเขย่า

สุดท้ายเหตุการณ์นี้ถือว่าน้องโชคดีและปลอดภัยนะครับ

ใช่เพราะบางทีบางอย่างติดคอแล้วคุณรีบกินบางอย่างเข้าไปเนี่ย

เขาให้เด็กหันหลังแล้วคุณก็เอามือประสานตรงนี้

ถือว่าเป็นความรู้พื้นฐาน

ข้าวนิ่มหรือน้ำเนี่ยธรรมดาเนี่ย
เราดื่มเข้าไปบางทีมันมันยังติดน้ำเปล่าเนี่ยนะ
บางทีมันยังติดคอเราได้เหมือนกันอันตรายนะฮะ